แปลกบ่แปลกบ่นี่แปลกบ่นี่นี่นี่นี่นี่
นี่ นี่ นี่นี่ มีแต่แม่เข้าฉาน นี่นี่นี่นี่ฉีกดูกับมือเลยครับนี่

คือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่งานบุญค่ะคนก็เลยถ่ายคลิปกันใหญ่เลยนะคะ

หยิบซองกาแฟมาข้างในมันก็ต้องเป็นกาแฟถูกไหมคะ

แสดงว่าก่อนหน้านี้มันมีก่อนหน้านี้แล้ว

ข้างในมันกลายเป็นข้าวสารใส่ถุงรัดยางคุณนัทพงศ์

เป็นถุงข้าวสารมัดด้วยหนังยาง
จะกินกาแฟแกะซองที่ปิดสนิทออกมา
ไม่มีกาแฟแต่กลายเป็นข้าวสารมัดหนังยางแบบนี้นะคะ
เราก็ไปคุยกับคุณบุญเติมสิงขันค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งที่มุกดาหารบอกว่า
คลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
นี่เป็นกาแฟของเจ้าภาพมีงานศพอยู่เขาก็จัดในหมู่บ้าน
แล้วก็เอากาแฟมาให้ชาวบ้านดื่มกัน
ซองจะชงดื่มแปลกเลยค่ะ
เปิดมากลายเป็นข้าวสารแล้วใช้หนังยางมัดเอาไว้แบบนี้

ไปงานศพแล้วเจ้าภาพเขาเอามาให้ชงนะครับ
เปิดดูข้างในก็มีข้าวสารนะ
ก็นึกว่าเป็นกาแฟนะครับ

ที่เขาซื้อกาแฟแล้วก็แถมมาให้
ตามที่สอบถามคนที่ซื้อกาแฟ

ไม่ใช่ครับ มาเป็นเป็นของแถม

เนี่ยค่ะ ลดแลกแจกแถมต้องระวังนะคะเออครับ
เจ้าภาพงานศพเขาอธิบายแบบนี้เขาบอกว่าเขาซื้อกาแฟมาจากคนรู้จักอยู่กรุงเทพ
ก็ซื้อมาเยอะเลยเพราะว่ามันมีโปรโมชั่น
เขาได้แถมมาด้วยนะคะประมาณเจ็ดแพ็คแถมมาเจ็ดแพ็คอะ
แพ็คหนึ่งก็สิบซองเจ็ดสิบซองแต่ปรากฏว่าของแถมที่ได้มามันไม่ใช่กาแฟ
ข้างในก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะเป็นข้าวสาร
ก็เป็นการเตือนภัยนะคะสำหรับผู้บริโภคตรวจสอบของให้ดีก่อนซื้อ
ลดแลกแจกแถมอะไรที่มันมากๆเกินไปดูไม่สมเหตุสมผล
ก็อาจจะต้องพลาดท่าเจอแบบนี้นะคะ
แล้วก็ขณะเดียวกันหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้คงต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้นแล้วล่ะค่ะ
กาแฟ ยี่ห้อนี้ค่ะบอกว่าแถมแล้วทำไมข้างในเป็นแบบนี้คะ นะคะ
มันตั้งใจหลอกแหละแบบนี้นะ